ข้าวของออกจากบ้านของพี่ติ๋มทีวีภู

เรื่องที่ไปเทคิวงานต่าง
สัญญงสัญญาอะไรกับทางทีวีภูเขา

ธุรกิจสีเทาอะไรก็แล้วแต่
ทีนี้มันมีเรื่องของเงินที่
ทิศสมปองบอกว่าเป็นหนี้อยู่สิบล้านกว่า

พี่ติ๋มเนี่ยบอกว่าทิศสมปองเนี่ยเป็นหนี้
บอกว่าตอนบวชเนี่ยต้องการซื้อที่ดินสามร้อยไร่

เป็นที่สอบประกอบด้วยทำสวนยางพาราอะไรให้กับครอบครัวที่ชัยภูมิ
แต่ตอนแรกที่สมปองตอนที่ศึกเขาก็บอกว่าเขามีหนี้อยู่สิบล้านกว่า
แต่บอกว่าเป็นหนี้ที่ไปทำมูลนิธิทำสนามฟุตบอลอะไรต่างนานา

ล่าสุดนะครับทิศสมปองเนี่ยบอกเอาไว้ว่าเดี๋ยวอังคารที่แปดกุมภาพันธ์นี้
จะไปคุยกับพี่หนุ่มกัญชัยในรายการของพี่หนุ่มกัญชัย
จะบอกทุกประเด็นจะไปแบบไปแจกแจงรายละเอียดอะไรก็ว่ากัน

แต่คุณบุ๋มปนัดดาท่านผู้ชมจำได้ไหมฮะ
คุณบุ๋มปนัดดาเนี่ยทิศสมปองเคยบอกว่าแอบหลงรักมาตั้งนานแล้ว

แต่ตอนนั้นยังบวชด้วยนะคนก็วิพากษ์วิจารณ์กันอยู่อยู่รอบนึงนะฮะ
ล่าสุดเกี่ยวกับเรื่องของเงินซื้อที่ดินต่าง
ต้องมีหนี้หลังศึกออกมาสิบล้านกว่าเนี่ย
คุณบุ๋มปนัดดาบอกว่าความจริงเคยเตือนทิศสมปองเรื่องซื้อที่ดินมาแล้วนะ

ตอนนั้นเคยทำรายการด้วยกันแล้วทิศสมปองเนี่ยบอกว่าจะซื้อที่ดิน สามร้อยกว่าไร่ ค่ะ
คุณบุ๋มบอกว่าตอนนั้นยังบอกไปว่าไม่ควรซื้อนะโอ้โหไม่ควรซื้อเยอะขนาดสามร้อยไร่ด้วย
แล้วถ้าไม่มีเงินจ่ายเนี่ยมันจะยุ่งนะมันจะถูกยึดนะ
แต่ตอนนั้นทิศสมปองที่ยังเป็นพระอยู่
เป็นพระมหาสมปองบอกกับคุณบุ๋มปนัดดาบอกว่าซื้อเอาไว้เผื่ออนาคตถ้าศึกออกไป

ตอนนั้นทิศสมปองเนี่ยยังถามคุณบุ๋มว่าสนใจจะซื้อด้วยกันไหม
ส่วนเรื่องที่พี่ติ๋มบอกว่าจะมีเรื่องของธุรกิจสีเทาอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องหรือเปล่า
ข่าวเนี่ยพูดไปไกลถึงขั้นว่าโอ้เขาไปยุ่งกับพนันบอลอะไรหรือเปล่า
เรื่องนี้คุณบุ๋มบอกพี่บุ๋มก็บอกคุณบุ๋มบอกไม่ทราบเหมือนกัน
เพราะเป็นเรื่องที่พี่ติ๋มเนี่ยเขาหยิบประเด็นขึ้นมา พี่เตือนในเรื่องของที่ดิน เพราะว่าตอนนั้นเขาเอามานำเสนอขายแล้วพี่บอกว่าซื้อไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นสปกทำไมถึงต้องไปเอ่อเป็นหนี้ในการซื้อที่แบบนั้น เรื่องธุรกิจสีเทาเป็นพี่ติ๋มทีวีพูที่เป็นคนเตือนไม่ใช่พี่
ส่วนเรื่องที่ดินสามร้อยไร่ต้องไปดูว่าอยู่ในชื่อใครแต่วันนี้อาณาจักรสมปองหรืออะไรก็ตามแต่ก็ต้องดูที่เอกสารโฉนดมากกว่าว่าเป็นของใคร อ่าท่านผู้ชมครับล่าสุดนะฮะความเคลื่อนไหวของทิศสมปองนะครับนายสมปองนครไทย
สงฆ์ นอกจากจะถูกโอ้โห ติ๊กตกติ๊กต็อกเพจต่างๆออกมาจับโป๊ะอะไรเยอะแยะนี่คือภาพล่าสุดนะฮะ ทิศสมปองยัง เดินสายไปทำงานต่อเนื่องนะครับเมื่อคืนไปไลฟ์อยู่ที่ด่านขุนทดนครราชสีมา นี่นะครับ ใส่ชุดฟุตบอลสีแดงค่ะ เนี่ยนะฮะแฟนหงแดงลิเวอร์พูล ค่ะ
แล้วมีรูปในเฟซบุ๊กนะครับนั่งยิ้มอยู่บนรถสำล้อ
พร้อมกับมีข้อความเป็นภาษาทางภาษาถิ่นทางอีสาน
นี่นะฮะถ้าเกิดแปลใจความก็คือถ้าไปยังไม่สุดทางก็ยังเพิ่งถอยหลัง
ไปให้เขาเหยียบถ้าจะตายก็ไปตายดาบหน้าโน้น
เขาจะได้ชมว่าเป็นคนดีอ่านี่นะฮะ
ทีนี้ถ้าย้อนกลับไปเมื่อ ยี่สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมาตอนนั้นมีวัน
บวงสวงภาพยนตร์ที่ทิศสมปองเขาจะเป็นพระเอกนะครับ
คือถ้าจะถามเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งต่าง
ที่มันเกิดขึ้นณขณะนี้เนี่ยแล้วต้อง
ออกมาจากการทำงานกับทางพี่ติ๋มทีวีภูนะครับ
คุณแจ๊กกะรีนบรรณาธิการข่าวบันเทิงของเราวันนั้นได้สัมภาษณ์ทิศสมปองนะ
ทิศสมปองวันนั้นไม่รู้เหมือนจะพูดเป็นนัยยะอะไรหรือเปล่า
บอกว่าทุกวันนี้ทำงานหนักมากนอนดึกต้องไลฟ์
แล้วก็ต้องตื่นมาทำงานแต่เช้าเหมือนกับถูกเอารัฐเอาเปรียบตลอด
ว่าทำงานเยอะแต่ได้เงินน้อยแต่ก็ต้องพยายามอดทน
ตรงบางทีเราก็ถูกเอาเปรียบแหละผมพูดตรงเลย
ผมโดนเอาเปรียบแหละผมทำงานมากกว่าเงินที่ได้รับแหละ
แต่เราก็ได้ไงหลายอย่างผมไม่รู้สึกผิดเพราะผมไม่ได้ผิด
ความผิดไม่ได้เกิดจากผมแต่ว่าอ่าเมื่อมันกลายเป็นหน้าผมเป็น
เป็นชื่อผมผมก็โอเครับผิดชอบปรับปรุงแก้ไขอะไรอย่างเงี้ย ก็ให้สัมภาษณ์กับคุณจักรีนยี่สิบเจ็ดมกราคมนะฮะหลังจากนั้นไม่กี่วันก็เก็บข้าวของจากบ้านพี่ติ๋มมาเลยค่ะ